ไปที่อุบลราชธานีนะคุณผู้ชมคือเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา
มีอุบัติเหตุบนท้องถนนเกิดขึ้นรถคันหนึ่งเขาเสียหลักแล้วก็พลิกคว่ำ
ทีนี้ขับมาเร็วค่ะพอพลิกคว่ำเสร็จปุ๊บคนในรถทั้งคนขับแล้วคนที่นั่งข้างเนี่ย
กระเด็นออกมานอกตัวรถบาดเจ็บแล้วอีกคนนึงเนี่ยที่กระเด็นออกมา
ปรากฏว่าถูกรถที่ขับตามกันมานะคะเป็นรถเก๋งสีขาวทับซ้ำจนเสียชีวิต
ทีนี้ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็เอาคลิปออกมาเปิดเผยบอกว่า
อยากให้ช่วยกันตามตัวรถเก๋งสีขาวคันนี้กันหน่อยครับ
ขอร้องชาวอุบลช่วยแชร์คลิปคลี่คลายความจริง
มกราคมที่ผ่านมาเวลาประมาณสามทุ่ม
มีอุบัติเหตุรถยนต์หมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้ลอลิง เจ็ดสี่ศูนย์สอง อุบลราชธานีเสียหลักพลิกคว่ำ
มีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุอีกหนึ่งคน
โดยผู้บาดเจ็บและผู้ตายกระเด็นออกมาจากตัวรถ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนแจ้งสนิทในตำบลเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี
สอบสวนเบื้องต้นก็รู้ว่าหลังเกิดเหตุมีรถยนต์วิ่งตามกันมาด้วยความเร็ว
แล้วก็วิ่งเข้ามาเฉียวชนผู้ตายจนถึงแก่ความตายค่ะ
ทีนี้ถ้าดูจากกล้องวงจรปิดนะคุณผู้ชม
จะเห็นเลยนะคะว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย
มันมีรถยนต์สีขาวคันหนึ่งค่ะเนี่ยคันนี้ค่ะ
ที่เห็นในมุมกล้องเนี่ยนะคะวิ่งมาในปั๊มน้ำมัน
แล้วก็ลงมาดูรถทางด้านซ้ายเนี่ย
ขับเข้ามาในปั๊มแล้วก็เข้าไปจอด
คือไม่ได้ไม่ได้ไปเติมน้ำมัน คือ จู่ๆเข้าไปจอด อ่าเข้ามา จอด
แล้วก็ดูรถของตนเองเหมือนผ่านการเกิดอะไรมาสักอย่าง

ลงมาดูล้อด้านหน้าซ้ายสักพักหนึ่ง
คนที่ก้มอยู่เนี่ยนะคะคือคนขับเป็นผู้ชาย
ก็ลงมาพร้อมกับไม้ค้ำยันแล้วก็มาดูดูล้อซ้ายหน้ารถเหมือนกัน
ก็ดูว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรยังไงขึ้นสักพักนึงค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ก็เดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อที่อยู่ในปั๊มน้ำมัน
ซื้อน้ำมาสองขวดใหญ่แล้วก็เหมือนเอามาราดบริเวณที่ล้อหน้านี่แหละค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าใครพบเห็นรถคันนี้หรือว่าชายหญิงสองคนนี้แจ้งเบาะแสหน่อย
คือเนื้อเรื่องมาเท่านี้
ชาวเน็ตที่เข้าไปดูเขาก็พยายามจับต้นชนปลายเรื่องกันว่าเอ๊ะมันมันคือยังไง
หรือว่าสองคนที่เขารู้ว่าเขาทับคนแต่เขาไม่ให้ความช่วยเหลือ
แล้วก็ล้างทำอำพลางคดีเหรอหรือว่าอะไรยังไง
คือเขาก็เดาเรื่องกันไปต่างนานานะคะ
ล่าสุดค่ะนายหมออันนี้ขออนุญาตใช้นามสมมุตินะ
อายุสามสิบสามปีนะคะเป็นชาวอำเภอเขื่อนแก้วจังหวัดยะโสธร
เป็นผู้ชายที่อยู่ในคลิปเมื่อสักครู่นี้แหละ
ก็เข้ามาพบพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีเลย
มาแสดงความบริสุทธิ์ใจค่ะครับ
นายหมอบอกว่าเขาไม่ได้ขับทับร่างผู้ตายเลย
ไม่ได้ขับทับร่างผู้บาดเจ็บที่กระเด็นอยู่บนถนน
แต่คิดว่าน่าจะทับชิ้นเนื้อ
เพราะว่าคืออย่างที่บอกไปค่ะว่าก่อนหน้าคันนี้
มันมีคันที่วิ่งตามมาด้วยความเร็วเฉียวชนผู้ตายจนเสียชีวิตไปแล้ว
มันมีคันก่อนหน้านี้ที่ชนไปก่อนหน้านั้นแล้ว
เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอาจจะทับเหมือนชิ้นเนื้อ
หรือว่าชิ้นส่วนบางส่วนของผู้เสียชีวิต
ที่ถูกคันหน้าทับแล้วก็ลากไปกับพื้นถนน
เขาก็เลยแวะปั๊มน้ำมันดูว่ามันมันมีร่องรอยอะไรยังไงหรือเปล่าแล้วก็เลยล้างคราบเลือดค่ะ เหยียบอะไรเหยียบก้อนหินนะพี่ก๊อบแก๊บอ่า ประมาณเนี้ยเหมือนเหมือนเหมือนเหมือนมีเศษอะไรกระเด็น
ประมาณเนี้ยผมก็เลย มุ่งหน้าแล้วก็ชะลอพักหนึ่งแล้วก็เราแล้วก็ผมจะเห็นคล้ายๆเหมือนประมาณก็คุยก็คุยกันว่า อ่าเฮ้ยอันนั้นคนใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ยแล้วนี้เราก็เหมือนประสบมีน่าจะมี
ประสบปฏิเหตุผมก็เลย ขับรถชะลอมาเข้ามาเรื่อย
แล้วทีนี้พอมาถึงปั๊มคือเรามีความตั้งใจจะเข้าปั๊มอยู่แล้วตั้งแต่ตอนแรก
แล้วเราก็แวะปั๊มปั๊มก็คือแล้วผมก็ลงรถตามที่ดูในคลิปอะครับ
ตามที่เห็นในคลิปผมก็ลงรถลงรถลงรถไป
แล้วก็ไปดูตรงที่ข้างรถ มันเหมือนคล้ายจะมีเศษขาว
หรือว่าอาจจะมีเหมือนคล้ายคล้ายเศษเลือดที่แบบติดอยู่ตรงล้อ
ผมก็เลยให้น้องเขาไปไปซื้อน้ำมามาดูเหมือนประมาณ มาสาดออก
คือพอฟังเรื่องราวจากนายหมอแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปดูที่รถเลยเพราะว่านายหมอก็ขับรถมาด้วย

ก็ไปดูที่ล้อหน้าซ้ายของรถ
ตรวจดูปรากฏว่าสเกิร์ตรถคันของนายหมอเนี่ยไม่ได้มีร่องรอยแตก
ไม่ได้มีร่องรอยเฉียวชนหรือทำสีเลย
ก็คือสเกิร์ตรถที่ติดมากับรถแบบเดิมนั่นแหละค่ะ
พนักงานสอบสวนก็เลยมาเก็บตัวอย่างสีจากสเกิร์ตรถ

ตรวจพิสูจน์ยืนยันความบริสุทธิ์อีกชั้นหนึ่งด้วย

ไม่ได้มีการไปทำสีไปปรับปรุงหรือว่าแต่งรถอะไรมาก่อน
ก็มาทั้งแบบนั้นนะคะก็ให้ตรวจสอบเต็มที่